อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้นเป็นมรดกโลก
ความหมายของมรดกโลกก็คือว่าคนทั้งโลกต้องช่วยกันดูแลรักษา
ความหมายของมรดกโลกก็คือว่าประเทศไหนที่ดูแลมรดกโลกอยู่
ประเทศนั้นต้องให้ความสำคัญไม่ให้คนไปเหยียบย่ำ
ไม่ให้คนไปทำลายมรดกโลก
แต่ว่าข่าวเรื่องบุกรุกที่ดินเขาใหญ่ โผล่ขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
แล้วก็กลายมาเป็นเรื่องที่คนให้ความสำคัญกันมาก
วันนี้บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ ก็ยังเสนอข่าวนี้ต่อ
ฟังแล้วก็พอจะสบายใจบ้างมทหนึ่งลั่นไม่มีใครเหนือกฎหมาย
ลุยนักการเมือง รุกเขาใหญ่

เป็นหัวข่าวสำคัญก็คือดำรงซัดเจ้าหน้าที่อุทยานรู้เห็น
ดำรงก็คือดำรงพิเดช หัวหน้าพรรครักผืนป่าประเทศไทย
ซึ่งตอนนี้อยู่ในสายที่จะได้พูดคุยกันแล้ว

ครับดำรงทรัพย์เจ้าหน้าที่อุทยานรู้เห็นเนี่ย
อันนี้เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะชัดแล้วเหรอครับ

และปีสามห้าเนี่ยเขาก่อสร้างบ้านพักต่าง

แล้วไอ้โฉนดไปออกทัพที่ทำการเหล่านี้
ผมถามที่คนเป็นเจ้าของโฉนดถ้ารู้เขากล้าทับไหมเออไม่มีใครกล้า
การออกจากห้องแอร์คือการขีดแนวใหม่ไง
มันมีเจ้าที่ช่างรังวัดของกรมอุทยานเนี่ย
ไปร่วมสมรู้สมคิดกับเขาและลาออกจากราชการก่อนกำหนด
แต่ไปอยู่บริษัทดังกล่าวเนี่ย
หมายถึงว่าลาออกแล้วไปอยู่กับบริษัทที่ลุกป่าเนี่ย
ไปทำแนวกันเนี่ยไปทำนงทำแนวกันใหม่นี่แหละ
แล้วเขา ลาออกไปแล้วเขาเขาทำได้หรือหรือทำไว้ก่อน

ทำไว้แล้วทำไว้ล่วงหน้าแล้วลาออกไป
แล้วก็ไปแจ้งร่วมกับที่ดิน
ทางที่ดินเขาไม่ผิดเพราะว่ากรมป่าไม้ไปรับรองแนวให้เขาออกจากแนวเดิมไงล่ะ
เขาก็ตามน้ำรู้ไม่รู้แต่ก็ตามน้ำไปไง

ทั้งที่มันเป็นไม่ได้หรอกเขามีพระกิติกาศูนย์ห้าแล้ว
ฉะนั้นต้นต่ออยู่ที่เจ้าหน้าที่อุทยาน

ตอนนี้ภายในเองเขาก็รู้ชื่อนามสกุลด้วยเกษียณไปแล้ว
แต่ตอนนี้มันปัญหาคือภาพถ่ายทางอากาศมันพิสูจน์ได้ว่ายังไม่มีการทำกินเป็นป่ากำมะหยี่
เจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่เนี่ยไม่มีใครรู้เรื่องหรอก
อธิบดงอธิบดีเนี่ยไม่มีใครรู้เรื่องป่ามงป่าไม้เขตเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องกันหรอก
เพราะว่าเป็นระดับล่างไปรังวัดทำกันไง
มันมีข้อตกลงของกรมป่าไม้กรมอุทยานปีสามสี่เนี่ย
การจะออกหลักฐานในพื้นที่ติดป่าไม้ทั้งหลายจะต้องเอาแผนที่มาให้ป่าไม้รับรอง
คือมาขีดแนวกันว่ากันเถอะ
แต่เวลาถึงเรื่องมาเนี่ยในพื้นที่มันทำกันไม่ถึงส่วนกลาง
ข้างหลังวัดมันอยู่ไหนก็อยู่งั้นเหมือนที่ภูเก็ตแบบเดียวกันนะแบบเดียวกันแหละ
คือเวลาเราฟังเรื่องพวกนี้ มันจะมีสามหน่วยงานอุทยานกรมอุทยานกรมป่าไม้กรมที่ดิน มันมั่วกันไปหมดมันยังไงคุณดำรงมัน
คือมันไม่มั่ว ปัญหาวันนี้เรื่องวันแมปเนี่ยมันมีข้อข้อแย้งระหว่างกรมป่าไม้กรมที่ดินแค่นั้นแหละอย่างอื่นไม่มีอะไรปัญหาราชการสปกก็มีน้อย
ไม่มีแทบจะไม่ได้เพิกถอนแทบไม่ได้สักอันเลยไม่มีใครกล้า
ไอ้ที่ทำทำกันทีหลังเนี่ยทำหลังจาก เขาใหญ่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วใช่ไหม
ก่อนก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อน ออกมาก่อน ก่อนเนี่ยอ๋อ ฮะ
คราวนี้เนี่ยเหตุการณ์อย่างนี้ไอ้มรดกโรคเนี่ยเราไปรับปากเขาว่าเราจะไม่ให้มีการบุกรุก
เออ คนไม่รู้หรอกไอ้โฉนดเนี่ยมีอะแอบเงียบกันอยู่
จะรู้ก็ต่อเมื่อเขามาลงทุนแพ่วถางทำนู่นเอ้ามายังไงโผล่มายังไงถึงรู้กันไง
คือ คือเวลาเปิดเผยออกมาแต่ละทีเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าอ๋อเป็นเรื่องขึ้นมาเปิดเผย
นี่ก็วันก่อนเห็นเจ้าหน้าที่ คนหนึ่งเขาบอกว่าพันเอกที่ท่านไปดูแลเรื่องกรมนท่านบอกยังมีอีกเยอะนะ ยัง มีอีก เยอะ ก็ ใช่ฮะ
คือมันมีที่แถวจังหวัดนครนายกกับจังหวัดปราจีนบุรีส่วนใหญ่ไงส่วนใหญ่นะ
ผมก็บอกให้ลื้อทั้งหมดเลยสี่จังหวัดสระบุรีโคราชอมกลางหมดขอที่ดินมามาดูที่ว่าคุณออกหลักฐานรอบเขาใหญ่เนี่ยกี่แปลงอะไรบ้างจะได้รู้ทักทีนึง ฮะ
ไม่ใช่ไปให้เขาลงทุนสร้างโรงแรมสร้างนู่นสร้างนี่มาลื้อที่หลังแล้วเพิกถอนเนี่ยเขาเสียเงินงบประมาณโดยเปล่าประโยชน์
คือถ้ามันเปลี่ยนมือไปแล้วเนี่ยน่าสงสารเขาไปซื้อต่อมา
แต่ถ้าเป็นบุคคลลายแรกไอ้เนี่ยตามได้
เพราะหนึ่งคุณมาแพ่วถางทำกินปลูกถั่วปลูกงาได้ยังไง
ก็จะติดคุกแบบที่เชียงรายจำได้ไหมนักการเมืองติดคุกสิบห้าปีอะ
ออกชื่อตัวเองให้นั่นป่าสงวนไม่ใช่นะ
เป็นที่ดินของรัฐแต่สูงเกินสามสิบห้าเปอร์เซ็น
ไปแจ้งว่าได้ปลูกถั่วปลูกงาปลูกข้าวโพด
มันไม่ใช่เวลาศาลเขาไม่ฟัง
คุณจะไปปลูกถั่วปลูกงายังไงไปแจ้ง

ทีนี้เดี๋ยวขอวกกลับไปไปเรื่องต้นต่อของการที่ออกเอกสารสิทธิ์

คุณดำรงได้ยินไหมเขาบอก ชักอะไรสิบชักหนึ่ง
ก็แปลว่าออกโฉนด ให้สิบไร่ คืออย่าง นี้
แล้วเขาให้เงินเท่ากับราคาที่ดินหนึ่งไร่
คืออย่างนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าที่ที่ดินเนี่ยสนิทกัน

เอาอย่างนี้ถ้าคุณออกได้มาเนี่ยผมให้คุณอสิบชักหนึ่ง
คือสิบไร่ชักไปไล่และตีราคาประเมินตามที่ดี
ส่วนใหญ่จะเป็นที่แพงๆเช่นภูเก็ตไร่ละกี่ล้านอะไรอย่างนี้
คือทางเท่าแก่เนี่ยก็ยังไม่ไว้ใจเจ้าที่ของรัฐ
แต่เจ้าที่ของรัฐระหว่างกรมป่าไม้กรมที่ดินรู้กันแล้วล่ะ
ต้องมาทำเดี๋ยวมึงยกแนวออกมานะยกแนวกูออกเอง คือตัวผิดหลักคือป่าไม้
มันทำกันง่ายได้อย่างนั้นเถอะเหรอ
ก็มันฉีดรับรองเขาเป็นเจ้าที่ของรัฐรับรองแนวเขตไง

ประจำสำนักพื้นที่บริหารพื้นที่รักมีทุกคนไอ้ที่ดีก็เยอะไอ้ออกนอกลูกสุดทางก็มาก
อยู่กระบี่ออกภูเก็ตข้ามเขตจังหวัดยังมีเลย
อ่าทีนี้ข้อเสนอคุณดำรง
เสนอให้นายกตั้งปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีขึ้นมาตรวจสอบ

เพราะว่าต้องมีหน่วยงานกลางคุณเรียกเอกสารกรมป่าไม้ไปขอกรมที่ดินเนี่ย
มันไม่ได้เขาไม่ให้ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ดงนงเหนียว
เหมือนภูเก็ตผมก็จะได้แต่ละแปลงเนี่ยโอ้โหยากแสนสาหัส
แต่ถ้าเป็นประหลัดสำนักนายกเนี่ยเขามีสิทธิ์จะเรียกหน่วยนู้นหน่วยนี้มาให้ปากคำ

ประหลัดสำนักนายกเป็นประธาน

หน้าที่คือทำอะไรสำรวจใหม่หมดในที่เขาใหญ่
ก็เรียกมาที่มันมีปัญหาดูการออกหลักฐานทั้งหมดว่าออกมาได้ยังไง
กรมป่าไม้มาชี้แจงกรมที่ดินมาชี้แจงดูของจริงเป็นยังไงยังไงยังไง

ในรอบเขาใหญ่ทั้งหมดเนี่ย

คนมันจะไม่กล้ายิ่งเป็นนักการเมือง
ก็ต้องรู้ว่าเป็นเรื่องใหญ่กว่าจะเข้าถึงเจาะได้

เป็นรัฐบาลยิ่งไปกันใหญ่อีก
คุณดำรงคิดว่าระหว่างถือครองที่ดินของปารีนา
กับถือครองที่ดิน ที่เขาใหญ่ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาเนี่ย
อันไหนมันดีกรีมันเข้มข้นกว่า

เป็นอุทยานเป็นมรดกเป็นป่ากำมะหยี่
ของคุณปรินาเนี่ยไม่มีสภาพป่าแต่ยังเป็นป่าตามกฎหมายป่าไม้
อืมอืมอืมแล้วแล้วยังไงต่อ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าลักษณะอย่างนี้วิธีการจะเอาคืนมาทำได้ยังไง
ก็ยากอะไรกรมป่าไม้ก็ตรวจสอบแนวของตัวเองให้ชัดซะ
แผนที่แนบท้ายกิติกาทำเรื่อง
คือทำเรื่องไปขอโฉนดที่ดินเขาจะให้หรือเปล่าผมไม่ตอบแทน
กรมที่ดินไม่ได้ กรมที่ดินเขาได้แต่ตั้งรับ ฮะ
เรียกมากูจะให้หรือไม่ให้อีกเรื่องหนึ่ง
ดำเนินคดีได้ไหมดำเนินคดีได้ไหม
ก็ไปแจ้งดำเนินคดีคดีมันเงียบหาย

พวกนี้แจ้งจับเป็นแปลงแต่คดีไม่คืบหน้ากัน
เขาก็เอาโฉนดมาให้ดูตามใดโฉนดเนี่ย
ยังไม่เพิกถอนก็ถือยังเป็นที่ดินของรัฐสมบูรณ์แบบนะ
โฉนดที่ดินเนี่ย สั่งไม่ฟ้องเงียบหายไปเลย
ดูท่าที่มธหนึ่งเนี่ยบอกว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย
ไหมฮะอันนี้พอจะ พอจะเห็นผลได้ไหม
ทางท่านเอาจริงเป็นไปได้

เป็นตัวอย่างของประเทศวันนี้ไม่ใช่มีที่นี่ทีเดียว
เชียงใหม่ภูเก็ตอีกเต็มหมด
ล้อเนี่ยผมบอกอีกแสนสี่พันฉบับที่อยู่ในป่าที่ล้อออกอยู่อะ

เดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปทีละเรื่องนะท่านหัวหน้าพรรคครับ

คุณดำรงพิเดชหัวหน้าพรรครักผืนป่า
ฉะนั้นยังต้องตามกันต่อว่าสุดท้ายมันจะเอาอย่างจะเป็นยังไง
รุกที่ดินเขาใหญ่ซึ่งคุณดำรงพิเดชบอกว่ามันเข้มข้น
เราประชาชนอย่างเราเราก็เฝ้าติดตามครับว่าเขาจะเอายังไงกันต่อ

คุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็ส่งมาจากที่ดินไหนขอให้ใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ